คุณผู้ชมครับสถานการณ์โควิดสิบเก้าเอาดูตัวเลขส่งท้ายปีกันหน่อย

สิ้นปีแล้ว มีผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้ สามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด รายนะครับท่านผู้ชมครับ
รักษาหาย สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด รายเสียชีวิต ยี่สิบหก ศพ
คือวันนี้เนี่ยถ้าเกิดจะแยกเป็นผู้ติดเชื้อที่เป็นติดโอมิครอนเนี่ยนะฮะ

มาจากต่างประเทศหกร้อยยี่สิบแล้วก็ในประเทศเนี่ยห้าร้อยยี่สิบห้านะฮะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าไปดูผู้ติดเชื้อสะสมที่ยังคงรักษาอยู่เนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตัวเลขนี่ค่ะ สามหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบสาม ราย
สีแดงคืออาการหนักนะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบแปด รายนะคะ
ใส่ท่อช่วยหายใจ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายด้วยกัน
เท่ากับว่าสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ปีหน้าเราสู้กันต่อกับโควิด สิบเก้า เนี่ย
เรายังมีผู้ที่ติดเชื้อยังรักษาอยู่ณขณะนี้ สามหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบสาม คน
ผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าในไทยครับ
เราฉีดไปแล้วทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับ
ล้านโดสนี่นะฮะ
ล้านกับอีก สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบสี่ โดสนะครับ
คือถ้าดูจากเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเนี่ยได้สองเข็มเนี่ย
อันนี้ถือว่าโอเคใช่ไหมสี่สิบหกล้านโดสแล้วนะ ค่ะ
ฉีดกันไปนะครับเข็มสามนี่กระตุ้นไปเนี่ย
อีกหกล้านเก้าแสนโดสนะฮะอันนี้เรื่องของโควิด
ค่ะนะคะมาดูเรื่องของเทศกาลปีใหม่หน่อยแน่นอนนะคะ
เราก็จะมีเรื่องของเจ็ดวันอันตรายนะคะ
ปีนี้นับตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาจนถึง สี่ มกราคมนะคะ
อันนี้ตัวเลขของวันที่สามสิบธันวาคมนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นทั่วประเทศ สี่ร้อยยี่สิบสอง ครั้ง
แต่ว่ามีผู้บาดเจ็บเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบหก รายนะคะ ผู้เสียชีวิต สี่สิบสี่ ศพ
ครับ อ่า สถิติต่างๆ ก็ยังต้องย้ำเตือนกันอยู่นะครับ
ขับรถเร็วดื่มแล้วขับ
ทัศนวิสัยไม่ดีล้วนแต่เป็นจุดแห่งการเกิดอุบัติเหตุทั้งนั้น
เชียงใหม่นี่ก็มีผู้ที่บาดเจ็บเกิดอุบัติเหตุนี่สูงที่สุด
นะฮะอันนี้สองวันแรกนะนี่นะฮะ
เดินทางก็ระมัดระวังกันแล้วกันนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ ค่ะ